กรมธนรักษ์จะเปิดให้ประชาชนสั่งจองเหรียญที่บรรลึก
ในงานพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ที่ระลึกในโอกาสงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรลวดลายของเหรียญทั้งสี่แบบ
ด้านหน้ากลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศจอมทัพ
ด้านหลังกลางเหรียญมีรูปพระเมรุมาตรอยู่เหนือลายเมฆ เบื้องบนรูปพระเมรุมาตรมีอักษรพระปรมาภิไธย ภปร ภายใต้พระมหาพิชัยมงกุฎ
เบื้องหลังรูปพระเมรุมาตรมีรูปแสงพระอาทิตย์แผ่รัศมีผ่านปุ๋ยเมฆพร้อมระบุข้อความวันพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
วันที่ สามสิบ กันยายนนี้จำนวนหนึ่งคนสามารถสั่งจองได้สูงสุด
และในหนึ่งสิทธิ์สามารถจองได้รวมทั้งหมดไม่เกินเจ็ดเหรียญ เหรียญที่ระลึกทองคำราคาเหรียญ
ห้าหมื่น บาทจองได้ หนึ่ง เหรียญ เหรียญเงิน สองพัน บาทจองได้ สอง เหรียญ เหรียญทองแดงรมควันพ่นทรายราคา สามพัน บาทจองได้ หนึ่ง เหรียญ
และเหรียญคิวโปรนิโกหนึ่งร้อยบาทจองได้คนละสามเหรียญรวมเป็นเจ็ดเหรียญนะครับ
โดยการจองให้นำบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงไปแสดงต่อเจ้าหน้าที่
และใช้สิทธิ์ได้เพียงครั้งเดียวครั้งแรกครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ
ธนาคารพาณิชย์และธนาคารรัฐทั้งหมด สิบเก้า แห่งทุกสาขา
และหน่วยงานของกรมธนรักษ์ทั่วประเทศ
ซึ่งจะทยอยส่งมอบเหรียญให้กับประชาชนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นต้นไปครับ